เรื่องนี้ก็รุนแรงเหมือนกันนะคะคืออันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่ดูฟุตบอลจบแล้วดูมวยต่อคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเป็นมวยคู่ระหว่างผู้จัดการผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมแพ้กับกรรมการค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นคลิปที่แฟนบอลเขาถ่ายเอาไว้กำลังชุลมุนเลยค่ะ จริงๆเกมเนี่ยจบไปแล้วนะคะ แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือกำนันชิผู้จัดการฟุตบอลทีมแพ้ไม่พอใจผลการตัดสินของกรรมการก็เลยวิ่งไปชกกรรมการ ฮะ
ด้วยตัวเองเลยค่ะกรรมการคือที่ใส่เสื้อสีฟ้าอยู่
ก็ต้องวิ่งออกไปนอกสนามข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม
ในสนามก็ตะลุมบอลกันนะคะ
เนี่ยค่ะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่า
เนี่ยบอลจบแล้วแต่ว่าคนไม่จบนะคะ
รอบรองชนะเลิศสี่ทีมสุดท้ายเมื่อวานนี้ค่ะ
ทีมแพ้ผู้จัดการก็ไม่ยอมนะคะ
ไปชกนะคะกรรมการ
เนี่ยค่ะ วิ่งไปนู่นเลยนะคะ
สุดท้ายก็มีการโพสต์ขอโทษในเฟซบุ๊กนะคะ
ล่าสุดลบโพสต์ไปแล้ว โดยบอกว่ากรรมการตัดสินผิดพลาดไม่ทันเกม
แล้วก็ฆาตโทษนักเตะดูขัดแย้งกับกฎกติกา
โดยเฉพาะท้ายเกมที่ให้ทีมตรงข้ามได้ลูกเตะมุม
ทั้งที่ควรจะเป็นลูกเตะจากหน้าประตู
เพราะว่านักเตะทีมกำนันท้วงว่าลูกบอลไม่โดนใคร
ออกเส้นหลังรวมถึงนักเตะฝ่ายตรงข้ามก็ยืนยันว่าไม่โดน
ส่วนผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ยังชี้ทงไปด้านในให้เป็นลูกเตะจากหน้าประตู
แต่ว่าผู้ตัดสินก็ยังให้เป็นลูกเตะมุม
ตรงนี้ก็เลยทำให้ทีมกำนันเสียประตูแล้วก็แพ้ไปในช่วงท้ายเกมค่ะ
ไปพบผู้ว่าราชการจังหวัดยาลาค่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นการเข้าพบเพื่อเสนอให้จัดการแข่งขัน
ให้จบทวนาเมนต์นัดชิงเนี่ยจะมีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ
ส่วนการฆาตโทษเรื่องที่ไปก่อเหตุตะลุมบอลในสนามเนี่ย
ก็ต้องดูว่าผู้เล่นหรือว่านักเตะคนไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ว่ากันไปตามกติกาแต่ไม่มีการฆาตโทษทั้งทีมนะคะ
ตอนนี้ก็เตรียมเรียกผู้จัดการที่ก่อเหตุนะคะ
เข้าพบกับท่านผู้ว่าเพื่อสอบถามปัญหาเรื่องนี้

เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับความเสียหายหรือบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายได้ต่อไปค่ะ
กลายเป็นดูบอลต่อดูมวยต่อเลยค่ะ
จะจัดให้จบทวนาเมนต์
ผมไม่รู้ว่านัดชิงจะหากรรมการได้หรือเปล่านะ
วิ่งไปแล้วอะ ค่ะ อืมค่ะ แบบนี้ นะฮะ กรรมการก็ไม่ค่อยอยากตัดสินแล้วครับ